เรื่องของการใช้รถใช้ถนนในช่วงที่จะมีการเดินทางกันเยอะเนี่ยนะครับ
ก็มีหลายจุดหลายหน่วยงานแล้วก็หลายจังหวัด
เขาก็จัดกิจกรรมเพื่อช่วยกัน
รณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างที่นี่ที่จังหวัดหนองคายครับ
โอ้โหมากันเพียบแต่งชุดแฟนซีเลย
โอ้โหสีสันมาแบบจัดเต็ม
มีบางคนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่บางคนเป็นตัว การ์ตูนกัน บ้าง เออมาหลากหลาย เฮ้ยมาหมด อุ้ย
แจ็คสเปโร่ก็มีสไปเดอร์แมนก็มา

ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นน้องนะครับ
น้องนักศึกษาครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตน้องคาย
น้องเข้ามาพร้อมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนัทพลไตรเพิ่ม
เป็นรองคณะบดีคณะสหวิทยาการ
ก็พาน้องนักศึกษามาแต่งชุดแฟนซีเป็นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่
อย่างที่เห็นสไปเดอร์แมนก็มา
มีหมดอะกับตรงกัปตันอเมริกาตัวตัวละครจากการ์ตูนชื่อดัง
นู่นนี่นั่นเพียบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ยกขยงมาเล่นนะเขามาเนี่ยมาถือป้าย
รณรงค์ช่วยกันลดอุบัติเหตุ
หวังจะให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนี่เห็นป้ายแบบนี้แล้วโอ้ยเบรกเอี๊ยด
จ้า ห่วงพักก่อน จะได้ได้สติ
จะได้มีสติ ว่ากันอย่างนี้นะครับ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับไม่ได้มาเดินเล่นเฉยนะ
น้องเขาเนี่ยก็ยังมาแจกน้ำขนมลูกอม
ข้าวซอยธัญพืช พวกอาหารต่าง โอ้โห
แล้วก็มีขนมขนมหรือว่าลูกอมอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าตื่นตัว
อมเข้าไปแล้วสดชื่นพร้อมจะขับรถต่อได้

นี่ครับแล้วเขาบอกว่าทีเด็ดของกิจกรรมนี้คือการแจกน้ำมะพร้าวน้ำหอม
นี่ แจกเป็นลูกครับ
คุณต้องไปแล้วคุณชนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้มะพร้าวขายดีแต่ที่นี่เขาเอามาแจกครับ
ฝานแล้วก็ผ่าให้กินกันเป็นลูกนี่แฟลชเดอะแฟลช
โอ้โหขนมะพร้าวทำไมแฟลชดูอวบจังเลย
แบกมะพร้าวไง ต้องใช้ร่างกายเป็นแข็งแรง
เขาบอกว่าใครที่ได้มะพร้าวไปยกนิ้วโป้งให้เลย

นี่โอ้โหมาเป็นลูก
สดเลยนะ
คุณผู้หญิงยิ้มยี่ยกนิ้วโป้งคนขับผู้ชายบอกขอด้วยลูกหนึ่ง

มาเผื่อผมก็ดีคือน้ำมะพร้าวเย็น
เนี่ยนะมันช่วยใช่แล้วครับมันชื่นใจดูดไปชื่นใจ
แล้วหายเหนื่อยจริงไปถามดรนัทพลรองคณะบดีสหวิทยาการ
ท่านก็บอกว่าจัดกิจกรรมนี้นะก็เพราะอยากให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้เนื่องจากว่าตอนนี้คนเนี่ยนะฮะเดินทางเข้าจังหวัดหนองคาย
ก็มีนะก็คือเริ่มที่จะกลับบ้านกันแบบนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆมันเป็นการปลูกฝังแหละผมว่านะ
น้องหนูเหล่านี้เขาจะได้ทำในสิ่งที่เป็นการทำเพื่อสังคม

เป็นการคิดเพื่อส่วนรวมปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กแบบนี้พอโตไปแล้วเนี่ย
โอ้โหทีนี้เราจะได้ช่วยเหลือกันแล้วก็ในเรื่องของการที่ทำกิจกรรม

เป็นกิจกรรมจิตอาสาด้วยนะคะ
น้องจะได้มีจิตสำนึกในการแบบว่าอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปัน